ช่วงนี้ไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดสมุทรประการกันหน่อยครับ
ผู้ชายคนหนึ่งนั่งคุยกับเพื่อนซึ่งเพื่อนเขาเป็นนักข่าวด้วยของทีวีช่องหนึ่ง ค่ะ
จู่มีกลุ่มคนร้ายเป็นผู้ชายซึ่งคาดว่าเป็นคู่อริกันมาก่อนไปรุมทำร้ายผู้ชายคนนั้น
นักข่าวคนนี้พยายามเดินเลี่ยงไปจะโทรไปหาตำรวจกู้ภัย
โดนทำร้ายไปด้วยปากแตกเย็บไปสิบแปดเข็ม นะผู้หญิงก็ไม่เว้นนะผู้หญิงเขาพยายามเอาตัวไปขวางนะฮะ
โดนทำร้ายตามไปอีกเหตุการณ์นี้มีคนเจ็บถึงสามคนด้วยกันครับ
ภาพที่เห็นนั้นเป็นภาพวงจรปิดคุณผู้ชมจะเห็นนะว่ามีผู้ชายกลุ่มหนึ่งไปทำร้ายผู้ชายที่นั่งอยู่ข้างล่างหลังรถกระบะนะฮะ
คนนั้นชื่อว่านายวรากรใจดีอายุสี่สิบปีส่วนชายเสื้อขาวนั่งอยู่บนท้ายกระบะชื่อว่าบัณฑิตชวาลาอายุสามสิบเจ็ดปีคนนี้เป็นผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดสมุทรปราการของช่อง เวิร์คพอยต์ ยี่สิบสาม
ทั้งหมดทั้งมวลถูกรุมทำร้าย นายวรากรถูกทำร้ายก่อนมีรอยฟกช้ำที่ใบหน้า นายบัณฑิตถูกทำร้ายที่หลังอันเนี้ยริมฝีปากฉีกขาดเย็บไป สิบแปด เข็ม
ภรรยาของนายวรากรเห็นสามีถูกทำร้ายเอาตัวไปขวางถูกทำร้ายซ้ำไปอีกฟกช้ำตามร่างกายเพราะต้องการจะไปปกป้องสามีเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่หน้าอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในซอยเทพรักษ์หนึ่งร้อยสิบสองอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
หลังจากเกิดเหตุสามคนนี้เดินทางไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์สามแล้วก็ไปแจ้งความที่โรงพักสำโรงเหนือครับ
นายบัณฑิตคนที่เป็นนักข่าวนี่คนนี้บาดเจ็บเห็นไหมเย็บไปสิบแปดเข็มเนี่ยบอกว่าตอนนั้นน่ะนั่งคุยอยู่หน้าอพาร์ตเมนต์มีชายฉกรรจ์กลุ่มนี้สิบกว่าคนเดินเข้ามาถามคนไหนชื่อวรากรแล้วพอรู้ชื่อก็รุมทำร้ายนายวรากร ภรรยาของวรากรเอาตัวไปป้องกันตัวสามีถูกทำร้ายบาดเจ็บไปด้วย นายบัณฑิตเห็นท่าไม่ดีพยายามเลี่ยงไป จะเอามือถือไปแจ้งความแล้วก็แจ้งกู้ภัยพอกลุ่มคนร้าย
โทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจถูกต่อยเข้าไปอีกจนบาดเจ็บครับแถมข่มขู่ว่าถ้ามีปัญหากับกลุ่มเขานะระวังจะอยู่ที่นี่ต่อไม่ได้แล้วพอทำร้ายเสร็จปุ๊บทั้งหมดทั้งมวลก็หลบหนีไปครับ
วรากรบอกว่าเมื่อปีก่อนเคยมีเรื่องบาดหมางกันกับคนกลุ่มหนึ่งคนหนึ่งคนในกลุ่มนั้นถึงขั้นบุกเข้ามาล้อมที่พักเลย
จากนั้นกลุ่มผู้ก่อเหตุพอเห็นเขาบ่อยจะชอบแขวะพูดจาแขวะกันตลอดเวลา
ซ้ำยังมาทำร้ายด้วยการกรีดรถเขาอีกจนเสียหายนะครับ

สั่งเข้ามา สั่งเขามาเพราะอะไรครับ?
ขอเออเพราะมันเคยมีปัญหากันมาก่อน กับคนเนี้ยเหรอ
เขาก็เลยเหมือนเอาเพื่อนมาทำร้ายพี่เองใช่ไหม
เคยมีปัญหากันมา กับคนนู้นใช่ไหม

ตอนนี้ตำรวจบอกว่าตอนนี้ภาพที่เราเห็นเนี่ยคือกล้องวงจรปิดนะครับ
ก็สามารถจับภาพพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุได้ทั้งกลุ่มแล้วครับ
แล้วก็พอจะทราบตัวแล้วว่าเป็นใครกันบ้าง
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานในการเอาตัวกลุ่มคนร้าย
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ ค่ะ